ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินปากหม้อยวนที่เขาว่ากันว่าแป้งบาง
เนื้อนุ่มและข้างในไส้แน่นมาก
น่ากินน่าทานขนาดไหนไปติดตามกันเลยในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน
แต่ก่อนแม่จะอยู่หาดใหญ่ค่ะ แม่จะขายพวกอาหารอีสาน
พอดีน้องสาวว่าแม่อยู่ตรงนั้นมันไกล
เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็เลยมาได้ขายปากหม้อยวน
แม่ชื่อแม่เฮือง เป็นเจ้าของร้านปากหม้อยวน

พอเราเคยทำแล้วพวกอาหารเราเคยทำแล้วมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เพราะเราผ่านมาแล้วเราเคยทำมาแล้ว

คือได้มาจากคุณย่าก็คือสูตรปากหม้อ
แต่ก๋วยจั๊บแม่ก็มาคิดเองมาทำเอง
อยคือปากหม้อยวน แป้งบาง เหนียวนุ่ม
แล้วก็ปากหม้อไข่ก็อร่อย
พูดไปแล้วทุกอย่างทุกเมนูเนี่ยก็ขายดีอยู่แล้ว

จุดเด่นของเราคือแป้งบางเหนียวนุ่ม
ไม่เหมือนอย่างที่อื่น จากที่อื่นเขาจะแป้งหนากว่าเรา

ก็ฝากร้านก๋วยจับยวนแม่เฮืองด้วย
ถ้าผ่านมาเส้นศรีนวลหน้าวัดศรีนวล
ก็แวะมาทานมาชิมหน่อย
ปกติสูตรแถวนี้มันจะไม่เหมือนใคร
น้ำก๋วยจั๊บมันจะกลมกล่อม
และปากหม้อเราก็แป้งบางเหนียวนุ่ม
ถ้าผ่านมาก็เชิญแวะมา ชิมลิ้มลองหน่อยนะคะ